รับหรือว่าไม่รับร่างรัฐธรรมนูญอีก สาม วันรู้ผล นะคะ เจ็ด สิงหาคมครับ
แต่ว่าที่แน่ตอนนี้คณะกรรมการการเลือกตั้งหรือว่ากกต.
เดินหน้ารณรงค์ให้ประชาชนออกมาใช้สิทธิ์กันอย่างต่อเนื่อง
เพื่อรณรงค์ให้ประชาชนออกมาใช้สิทธิ์
ในวันที่ เจ็ด สิงหาคมนี้ให้ได้เกินกว่าร้อยละแปดสิบ
มั่นใจว่าทุกอย่างนั้นก็จะเป็นไปตามเป้าหมายค่ะ
เริ่มกันที่ในพื้นที่กรุงเทพมหานครกันก่อนเลยนะคะ
วันนี้นายสุภาชัยสมเจริญประธานคณะกรรมการการเลือกตั้ง
ให้ประชาชนออกมาใช้สิทธิ์ออกเสียงประชามติ
พร้อมกับมีการปล่อยขบวนรณรงค์จากลานพระราชวังดุสิต
เคลื่อนไปตามเส้นทางต่างนะคะโดยมีขบวนรถกระบะ
ติดป้ายประชาสัมพันธ์มีขบวนตุ๊กแฟนซีแล้วก็ขบวนของประชาชน
กระจายออกไปยังพื้นที่ชุมชนแล้วก็เขตต่าง
ของกรุงเทพมหานครอย่างพร้อมเพลียงกันค่ะ
คือเราเมื่อเราตั้งไว้แล้วเราก็ต้องมีความมั่นใจนะครับ
ส่วนจะเป็นไปตามเป้าหมายหรือที่เราตั้งไว้หรือไม่
อยู่ที่ประชาชนผู้มีสิทธิ์ออกเสียง
ท่านจะมาใช้สิทธิ์ออกเสียงเท่าไหร่
แต่ขอเรียนว่าทุกเสียงของท่านเนี่ยมีความหมายอย่างยิ่งนะครับ
ในการที่จะออกมาใช้สิทธิ์ร่างรัฐธรรมนูญ
ซึ่งเป็นกฎหมายสำคัญที่ใช้ในการปกครองประเทศ
ประชาชนทุกคนต้องอยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญ
เพราะฉะนั้นทุกท่านต้องมาใช้สิทธิ์ครับ

เป็นดุลพินิจ เป็นอิสระและเป็นความลับของท่านนะครับ
ขณะที่พื้นที่ตามต่างจังหวัดก็มีสีสันไม่แพ้กันนะคะ
อย่างที่นี่ค่ะจังหวัดชัยนาธนะคะ

แล้วก็กลุ่มมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบท์ร่วมกันรณรงค์พร้อมกันทั้ง แปด อำเภอ
ก็มีนักเรียนนักศึกษาร่วมเดินเชิญชวนกว่า เจ็ดร้อย คนค่ะ
ส่วนที่จังหวัดสระบุรีอำเภอดอนหอมนะคะ
ก็มีการจัดกิจกรรมรณรงค์เช่นเดียวกันนะคะ
โดยมีการนำภูมิปัญญาชาวบ้านแล้วก็วิถีชีวิตจริงของชาวดอนพุธ
จังหวัดสระบุรีของดีในแต่ละหมู่บ้าน
มาแสดงโชว์ในกิจกรรมครั้งนี้ด้วย
ขณะที่องค์กรสังเกตการประชามติจังหวัดชายแดนภาคใต้
รวมตัวกันแถลงข่าวว่าจนถึงขณะนี้
ประชาชนยังไม่ได้รับร่างรัฐธรรมนูล
ก็เลยเกรงว่าผลประชามติจะเชื่อถือไม่ได้
รวมถึงมีการเรียกร้องให้คณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูล

เพราะว่าการแจกแค่จุลสารสรุปเนื้อหาบางส่วนนั้น

เช่นเรื่องของการศึกษาและบริการสาธารณสุข
ไม่ตรงกับเนื้อหาในร่างรัฐธรรมนูล

จะเป็นการปกปิดความจริงกับประชาชนค่ะ